สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐจอบประเด็นกับผมชัยรัฐถมยานะครับ
ติดตามประเด็นร้อนรอบวันในแบบเจาะลึกทั้งในและก็ต่างประเทศ
ที่จะทำให้ไม่พลาดข่าวสำคัญของวันในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
น้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองน่านหลายจิตหลายจุดนะครับ
ตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงแล้ว
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งสูบน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ว่าภายในสองวันนี้ก็จะเข้าสู่สภาวะปกติ
เราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกับคุณสราชระวิรังศรีอรุณ
รายงานจากจังหวัดน่านครับ
เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานยังคงเร่งระบายน้ำในพื้นที่ ยี่สิบ ชุมชน
ในเขตเทศบาลเมืองน่านอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลังจากประชาชนต้องถูกตัดขาดจากโลกภายนอกตลอดสองวันที่ผ่านมาครับ
เจ้าหน้าที่ได้นำเครื่องสูบน้ำจากกรมทรัพยากรน้ำจำนวนหนึ่งเครื่อง
และจากเทศบาลเมืองน่านอีกจำนวนสี่เครื่อง
ซึ่งมีอัตราการระบายน้ำหนึ่งหมื่นลิตรต่อหนึ่งนาที
สูบน้ำออกจากพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองน่านทั้งหมด ยี่สิบ ชุมชนลงสู่แม่น้ำน่าน
หลังจากเมื่อสองวันที่ผ่านมาน้ำป่าได้ไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่อย่างรวดเร็ว
จากการสำรวจของทีมข่าวยังพบว่า
บริเวณถนนค่าหลวงถนนหน่อคำชุมชนบ้านช้างค้ำชุมชนท่าลี่และชุมชนพญาภู
ยังคงมีน้ำท่วมขังถนนและพื้นที่รอบข้างสูงกว่าแปดสิบเซนติเมตร
จากการสอบถามป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่านก็ระบุนะครับว่า
สถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดน่าน
อำเภอเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว
ทำให้ประชาชนบางส่วนได้ทยอยเข้าบ้าน

หลังจากที่ฝนได้หยุดตกเช่นเดียวกับในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองน่าน
ขณะนี้หลายจุดปริมาณน้ำได้ลดลงไปกว่า สามสิบ เซนติเมตร
ทำให้ถนนบางเส้นสามารถใช้การได้แล้ว
แต่ยังมีบางจุดที่ยังมีน้ำท่วมขัง
โดยเฉพาะในพื้นที่ตลาดเทศบาล
ซึ่งเจ้าหน้าที่ยังคงต้องคอยอำนวยความสะดวกตามแยกต่าง
เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนหลีกเลี่ยงเส้นทางน้ำท่วม
ในภาพรวมณขณะนี้นะครับก็ถือว่าดีขึ้น
ซึ่งหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติม
เจ้าหน้าที่คาดว่าภายใน สองถึงสาม วันนี้จะเข้าสู่สภาวะปกติครับ

อย่างโซนเวียงสานี่ก็จะมีน้ำสาน้ำแม่สาคร
น้ำสายเล็กสายน้อยนะครับจะ ลงไปสมทบ
และประกอบกับสภาพพื้นที่ของอำเภอเวียงสาเนี่ย
มันเหมือนคล้ายกับท้องกระทะ
การระบายที่จะน้ำจากเวียงสาไปนาน้อยนาหมื่น

ไม่เหมือนกับจากในเมืองไปเวียงสา นะครับผม
ขณะที่สาธารณสุขจังหวัดน่านและโรงพยาบาลน่าน
ได้จัดส่งเจ้าหน้าที่พยาบาลออกมาแจกจ่ายยาที่จำเป็น

และที่ผ่านมามีผู้ป่วยเป็นจำนวนมากที่ต้องเสียชีวิต
รวมถึงยาป้องกันเชื้อลาบริเวณเท้า

และยาสามัญประจำบ้านให้กับประชาชนในทุกพื้นที่ครับ

ซึ่งหลังจากน้ำท่วมแล้วอาจจะเป็นได้นะครับ
ว่าจะเป็นไข้ฉี่หนูเองตาแดงนะครับ

เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นเนี่ยนะฮะ
ใดที่น้ำไม่ท่วมมากนัก
หรือว่าหลังจากลงไปขนของแล้วเนี่ย

เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองน่านยังคง
สิ่งของจำเป็นโดยเฉพาะอาหารสำเร็จรูปยาสามัญประจำบ้าน
และน้ำดื่มเข้าไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ถูกน้ำท่วมและไม่สามารถสัญจรออกมาภายนอกได้
นอกจากนี้ยังได้จัดลงทานบริเวณวัดช้างค้ำวัดศรีพันต้นวัดอลัญญาวาส
และวัดมิ่งเมืองไว้บริการแก่ประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วม
และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานอีกด้วยครับ
ชาวบ้านในพื้นที่จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาแนวทางป้องกัน
ไม่ทำให้น้ำท่วมในอนาคตนะครับโดยอยากให้มีการสร้างพนังกั้นน้ำ
สองฝั่งแม่น้ำน่านและหาวิธีการระบายน้ำ
ที่ไม่ทำให้ตัวเมืองน่านเกิดน้ำท่วมซ้ำซากครับ
สราชลวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดน่านครับ